เอาล่ะเราก็จัดก๋วยเตี๋ยวให้หนำใจกันต่อคราวนี้
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สุโขทัยกันบ้างนะคะ
พูดถึงสุโขทัยเขาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบสูตรโบราณใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวไทยคุณผู้ชมเจ้านี้ต้องบอกเลยว่า

เจ้านี้คุณผู้ชมบอกเลยว่าขายแค่วันศุกร์คุณผู้ชมค่ะ
อะไรมันจะลิมิเต็ดขนาดนั้นไปดูกันซิ

หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ
นี่ล่ะคุณร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณเจ้าเก่า
เขาขายอยู่ริมทางสี่แยกไฟแดงบ้านสารจิต
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ขายเฉพาะวันศุกร์นะ มาช้าอดเลยค่ะบอกเลย โอ้โห
ถนัดเจ้าของร้านเนี่ยบอกขายมากว่า สามสิบ ปีแล้ว

แล้วก็ขายทุกวันศุกร์รวมไปถึงจะมาขายที่ตลาดนัดด้วย
แต่พอหลังลูกค้าติดใจเยอะก็เลยอะ
ถนัดไปออกงานบุญงานบวชหน่อย

เพราะว่าลูกค้าเยอะลูกค้าประจำเขามีเยอะ

เป็นพิเศษไหมครับ มีอะไรเป็นพิเศษก็มี
ป้าเป็นคนโบราณอยู่แล้วเนาะเราก็มีสูตรของเราอยู่จ้ะ เครื่องเครื่อง

เมื่อก่อนขายห่อละสิบแต่เดี๋ยวนี้เพิ่มมาสิบห้า เอาละ
ก๋วยเตี๋ยวไทยนี่เขาก็จะเป็นอันรู้กันอยู่แล้ว

ตาแบบน่ารับประทานมากกินแบบคลุกนิดหน่อย
เด็ดก็คือวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันอย่างถั่วลิสงคั่ว
หรือว่าจะเป็นน้ำมันกากหมูเจียว
สดใหม่ร้อนทำทุกวันไม่มีตกค้าง
เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหินแล้วก็จะอร่อยมากนะคะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเขาขายวันเดียวไง
วันศุกร์ไปให้ถูกเวลาด้วยนะตีสามจนถึงเก้าโมงก็หมดแล้ว

ไม่งั้นนะพลาดเลยต้องรออีกทีศุกร์หน้า
ราคาก็ถูกขายก็ดีอร่อยก็อร่อย
แต่แหมขายวันเดียวอะ เอาไปวันศุกร์พรุ่งนี้ค่อยไป